พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ถูกต้อง
พระพัสดุแล้วพัสดุก็ให้ให้ศาลไปใช้ประโยชน์ก็ก็ทำถูกต้องทุกอย่างก็เดี๋ยวเขาคุยกันเดี๋ยวเขาคุยกันนะเดี๋ยวเขาให้เขาคุยกันว่าจะหาทางออกยังไงนะครับให้เพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมาย แผนที่เราดำเนินการอยู่เนี่ยเราก็คิดว่า มันจะดีขึ้น
การที่คนอยู่กับสิ่งแวดล้อมได้เนี่ยมันไม่ได้ไม่มีปัญหา
เราไม่ได้เข้าไปทำลายสิ่งแวดล้อมแต่เราต้องการอยู่กับสิ่งแวดล้อม

อันนี้เป็นข้อมูลใหม่ไหมคะคุณธีรศักดิ
เห็นเลยว่าหมู่บ้านเนี่ยถมลำห้วยที่ทำให้น้ำไหลลงสู่อ่างแม่จอกเนี่ย
เขาไหลไปไหนกันนะคะตอนนี้ ก็ก็เนี่ยมันมันมีการทำให้น้ำเปลี่ยนสภาพอะซึ่งซึ่งถือว่าอันเนี้ยผิดกฎหมายอะที่ได้ได้พูดในวงนะครับว่า
ถมลำห้วย มันไม่ได้แจ้ง ค่ะ

ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะรอ ให้เสร็จหรือหยุด
ตอนนี้สุดท้ายขอให้รื้ออันนี้คือข้อสรุปหรือเปล่าคะ
สรุปครับยังไงต้องรื้อครับ
ข้อมูลที่ใช้เนี่ยจะยังเตรียมเอาไว้เพื่อใช้สารปกครองอยู่ไหมคะ

บอกเลยว่าตอนนี้นักวิชาการทั่วประเทศนะส่งข้อมูลให้เรา
วันนี้เรื่องน้ำเรื่องลำห้วยนะฮะชัดเจนมาก
มีนักวิชาการระดับด็อกเตอร์อะไรผมบอกเลยก็ได้ว่า
ส่งข้อมูลมาแล้วน่ากลัวฮะถ้าเราเปิดเผยข้อมูลในนี้นี่
ผมบอกเลยว่า มันมันน่ากลัวว่าทางกฎหมายเนี่ย
มันสามารถแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ท่านทำที่ว่ามันถูกกฎหมายเนี่ย

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะตัวแทนเครือข่ายนะคะท่านหนึ่งคือคุณธีรศักดิ์
อยู่ที่เชียงใหม่นะคะแล้วก็ไปวงประชุมกับหลายฝ่าย
ที่แม่ทัพภาคสามนะคะไปเป็นคนกลางรับฟัง
เป็นผู้ที่รณรงค์แคมเปญใน change dot org เพื่อระดมกันว่าคัดค้านการสร้างที่พักตุลาการที่ ดอยสุเทพ
เรียนเพิ่งจะบอกสองท่านไปเมื่อวานี้เองค่ะ

เพราะว่าสองท่านก็ให้เวลาหลังสงการเลยนะคะ

เดี๋ยวหลังสงการค่อยมาคุยกันใหม่

เพราะว่าก็มีทั้งพบทบออกมาพูดนะคะ
ก็มีทั้ง เลขาธิการคสช ในฐานะที่ท่านผบทบเนี่ยเป็นเลขาธิการคสชด้วยที่พูด
แล้วก็มีทั้งนายกออกมาพูด
แล้วก็มีสตงออกขออภัยค่ะผู้ตรวจออกมาพูด
คือพอทิศทางมันไปในทิศทางที่มันเริ่มจะชัด

เพราะว่าถ้าฟังจากซุ่มเสียงนะคะ
เรียนเริ่มท่านแรกก่อนคือพบทบนะคะ
พบทบในฐานะเลขาธิการคอสชด้วยนะคะ

ท่านก็บอกว่าท่านจะรอรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ
ว่าพอมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วลงพื้นที่
ถ้าข้อเสนอคือรื้อจะรื้อส่วนใดอย่างไรบ้าง
จะมีรายงานกลับมาช่วงปลายเดือนเมษายนคือ ยี่สิบเก้า

รัฐมนตรียุติธรรมนะคะแล้วก็เป็นรองนายกด้วยนะคะ
ท่านประจินจันตองก็ให้สัมภาษณ์นักข่าว
ก็บอกว่าสารท่านก็มีมติออกมาแล้วจากที่ประชุมเมื่อวานนี้
แล้วก็ส่งหนังสือมาให้นายกวันนี้นะคะ

เพราะว่าหลังจากนั้นนายกก็ได้พูดนะคะ
ในขณะที่อาจารย์วิศนุเครืองามมือกฎหมาย
อาจารย์วิศนุไม่ให้ความเห็นเรื่องนี้ในวันนี้นะคะ
วันนี้ก็ต้องบอกว่าท่านนี้ให้ความเห็นทางกฎหมายค่ะคุณผู้ชม
ไม่สามารถจะชี้ได้ว่าควรอย่างนั้นควรอย่างนี้
แต่ว่าถ้าสมมุติเราค่อยไต่ไปทีละทีละขั้นของกฎหมาย

แต่มันมีสัญญาณอย่างหนึ่งนะคะ
ที่ทางเครือข่ายพยายามจะบอกผ่านสื่อ

จริงถ้ารื้อดูก็จะเห็นอะไรอีกหลายอย่าง
ที่บอกว่าถูกกฎหมายนะตอนนี้

เขาอาจจะค่อยออกมาทีละขั้นก็ได้นะคะ

อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมสวัสดีค่ะอาจารย์

คือเรื่องนี้เนี่ยเอาตรงนะคะไม่ว่าใครจะพูดเรื่องนี้ยากทุกคน

ในขณะที่เมื่อวานนี้ที่ประชุมของศาลหรือแม้กระทั่งก่อนหน้านี้นะคะ
ที่ท่านเลขาหรือท่านโฆษกออกมาพูดก็ยาก

ที่ประชุมออกมาคำอธิบายยังออกมาเป็นหนังสือเลย

ในขณะที่แม่ทัพภาคสามที่ไปวงประชุมก็ไปแค่รับฟัง

ที่พูดชัดที่สุดเนี่ยเครือข่ายที่ต่อต้าน

ห่วงมากงานนี้เหนื่อยนะ
จุฬาว่าเหนื่อยแล้วนะงานนี้เหนื่อยกว่านะบอกไว้ก่อน

แต่เทียบไปฟังงานนี้เหนื่อยกว่ายากกว่า
เพราะว่ามีเหมือนกับมีคนคัดค้านค่อนข้างมากมันตั้งป้อมกันอยู่ไง

อาจารย์ค่ะเมื่อวานนี้พยายามอ่านข่าวที่แจกสื่อมวลชนของที่ประชุม
ถ้าเลือกที่จะอธิบายออกมาเป็นรายลักษณอักษร
ซึ่งดิฉันอ่านเนี่ยไม่ต้องมีความรู้ทางกฎหมาย
ก็เข้าใจเข้าใจว่าที่มาที่ไปเนี่ย
ถ้าเราจะถามใครอีกสักคน

หมายถึงว่าในกรณีที่อ้างถึงนะคะไม่ใช่ทหารคอสชนะ
เพราะว่าอ้างมาตั้งแต่ปีสี่สิบเลยนะคะว่ามีการขอใช้พื้นที่
แล้วก็ทำหนังสือกลับไปกลับมากลับไปกลับมา
ขอใช้พื้นที่ด้านหลังของหน่วยกองพันธหารปืนใหญ่ที่เจ็ด
แล้วเวลาตอบโต้กันก็คือมณฑนทหารบกที่สามสิบ
แล้วในแต่ละข้อที่อ้างมาเนี่ยคือก็ขอกันไปขอกันมาขอกันไปขอกันมา
ชี้แจงกันไปชี้แจงกันมาให้ยืนยันก็ยืนยัน
ให้อธิบายก็อธิบายแล้วก็อนุมัติอนุญาตให้สร้าง ครับ
คือถ้าจะถามใครอีกสักคนนึง ต้องเป็นทหารเหรออาจารย์
ก็ควรจะเป็นหน่วยหน่วยที่ดูแลหน่วยที่ปกครองพื้นที่หนึ่งละ
อันที่สองก็คือธนลักษณ์

คือจริงแล้วเนี่ยนะคะกรมธนลักษณ์เป็นคนที่ตอบคำถามนะปัจจุบันนะ

แต่คำอธิบายที่มีออกมาในหนังสือที่ประชุมเนี่ยนะคะ
พยายามจะโยงไปว่าตั้งต้นเนี่ยขอจากที่ดินทหารนะ
คืออย่างนี้อย่างนี้ธนาลักษณ์เขาจะเป็นดูแลที่ของแผ่นดินทั้งหมด

ทีนี้ที่แปลงนี้เขายกให้กองทัพใช้
กองทัพบกมธบสามสิบสามเนี่ยใช้
ใช้ปกครองดูแลใช่ไหมครับ
ทีนี้เวลาส่วนไหนที่ยังว่างอยู่ส่วนราชการอื่นจะขอก็ต้องทำความตกลงกับหน่วยที่ใช้ก่อน
ถ้าหน่วยที่ใช้ยินยอมพร้อมใจจึงค่อยกลับไปคุยกับธนลักษณ์
ถ้าระบบนะพอคุยธนลักษณ์เสร็จได้ที่เสร็จแล้ว
ถึงไปวางงบประมาณนี่ระบบของมันเป็นอย่างนั้น
อาจารย์ เดี๋ยวเวลาเราเวลาเราทวงถามว่าพื้นที่ตรงนี้ใครเป็นเจ้าของ
ต้องบอกว่าธนารักษ์เป็นเจ้าของแต่มอบให้มทบสามสิบสามดูแล ไม่เหมือนไม่เหมือน คือมันจะไม่เหมือนพื้นที่เอกชนถูกไหมอาจารย์
คือมีโฉนดของใครของเขาเรายังไม่รวมพื้นที่ไอ้ตัวย่อต่างนะสปกอะไรนั่นนะไม่เอา ที่ที่ตรงนี้มันอาจจะมีมันต้องมีที่ทะเบียนที่ราชพัสดุ
ที่เป็นที่รับพัสดุตัวนี้ต้องขึ้นด้วยชมคือเชียงใหม่

หนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง

แต่ถ้านสลเนี่ยมันคือเป็นของแผ่นดินโดยเฉพาะ
เอาอย่างนี้ถ้าเราพูดที่ดินแปลงที่ว่าที่มีปัญหาในข่าว
ถ้าถามความเป็นเจ้าของต้องเป็นธนรักษ์สรุปถูกไหม

ที่ของแผ่นดินธนาลักษณ์เป็นคนดูแลรักษาโดยหลักการ
โดยขั้นถัดมาคือธนารักษ์ให้ทหารเป็นผู้ใช้พื้นที่เหรอ
ตรงไหนก็ตามเหมือนที่ตรงแถวแจ้งวัฒนะก็เหมือนกัน

ส่วนราชการไม่มีกรรมสิทธิ์หรอก
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุตินะคะเอาตามหนังสือนะ
พยายามจะให้เห็นว่ามีการขอ
การที่ขอที่มณฑนทหารบกที่สามสิบสามถูกแล้ว

ผมยกตัวอย่างสำนักงานอายการจังหวัดระยอง
สำนักงานศาลระยองในศาลอุทธรณ์ระยอง
เขาปลูกอยู่ในที่ของกรมป่าไม้
ที่ตรงนั้นกรมป่าไม้เป็นผู้ดูแล

งวนถ้าจะใช้ก็ต้องคุยกับป่าไม้ถูกไหม ใช่เดี๋ยวดิฉันก็เลยเอ๊ะอ้าว เขาเป็นผู้ปกครองดูแลที่ดิน
ใช่ถ้าสมมุตินะคะถ้าสมมุติจะสางนะ

ว่าทำไมถึงอนุมัติอนุญาตกันมานี่เราต้องไปเริ่มมณฑนทหารบกสามสิบสามเหรอ
ต้องเริ่มจากตรงนั้นครับ เวลาผมทำคดีที่ดินผมก็ต้องสตาร์ทจากตรงนั้น
หนังสือตอบโต้กันมีอะไรยังไง ที่เขาถามกันอยู่เนี่ยคือเขาเขาผมฟังดูเมื่อวานที่ออกรายการนะนะ ค่ะอาจารย์
เขาไม่ได้ติดใจท่อนหน้าที่บอกว่าอยู่ข้างหน้าทีนี้เขาชี้แจงมาว่าอยู่หลังตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
คำถามว่าแล้วทำไมมันถึงขึ้นไปตรงนู้นที่ เขาที่เขาพูดอยู่นี่นะ อ่า ค่ะค่ะ
ท่านสารวุฒิชี้แจงเนี่ยผมเข้าใจเข้าใจแต่ชาวบ้านเนี่ยเขาสงสัยประเด็นเดียวว่า
แล้วทำไมมันหางมันขึ้นไปอยู่ข้างบนแค่นั้นแหละอืม

คือจริงมีการพูดถึงหน่วยงานอื่นนะคะคุณผู้ชมตามที่เมื่อวานเราคุยกันนะคะ
เมื่อวานนี้ทางเครือข่ายบอกว่าห่างขอบอุทยานประมาณสองร้อยเมตรนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็มีกรมธนารักษ์
ที่ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สี่เก้า
อนุญาตให้สำนักงานสารยุติธรรมใช้ที่ดินราชพัสดุ
แล้วก็ลงไล่เรียงเรื่อยมา
อาจารย์แน่ใจนะถ้าสมมุติจะเอาตั้งต้นต้องไปที่ทหาร

แต่ว่าสุดท้ายมาดูที่ธนลักษณ์ว่าอนุญาตให้ใช้พื้นที่ผังอย่างไร
การขอใช้พื้นที่ขอผังนะมีผัง
อาจารย์ค่ะอันนี้เดี๋ยวจริงแล้วถ้าที่ฉันได้สัมภาษณ์อ่า
ท่านเลขาศาลหรือว่าทางทหารเองเนี่ย
คงจะถามอันนี้แทนอาจารย์นะแต่เพราะเอิญไม่ได้
อาจารย์คืออย่างสมมุติว่าไล่มาเป็นท่อนแบบนี้เสร็จแล้ว
แล้วถึงสุดท้ายก็ผ่านการขอจากธนารักษ์ด้วย
คำถามคือพอมีประเด็นข่าวตอนนี้

คือจะไปเอาจากใครเพราะเราเอาอย่างนี้พูดแบบเห็นใจสารนะ
ก็อนุมัติทุกส่วนงาน คือมันถูกต้อง
ผมกำลังบอกว่าทุกขั้นตอนที่ท่านพูดกันอยู่เนี่ย

การขอใช้การตกลงกับเจ้าของที่ผู้ครอบครองเดิม
คือมธบสามสิบสามมธบ.
สามสามไม่ขัดข้องก็ต้องแจ้งธนลักษณ์

ให้เสร็จเนี่ยถึงผมบอกว่านั่นน่ะคือจุดสตาร์ท
สตาร์ทว่าที่ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา
แล้วถ้าเราจะดูรายละเอียดขอบเขตพื้นที่

ตอนจบตอนที่ธนลักษณ์อนุมัติ
แผนที่ที่เขาให้มันมาเป็นอย่างไร

เนื่องจากท่านอธิบายมาทั้งหมด
ว่ามันผ่านทุกขั้นหมดแล้วแบบถูกกฎหมาย

ไปตั้งต้นถามที่ธนารักษ์เหรอ?

ที่เขาถามไว้เนี่ยเขาไม่ได้ถามเรื่องแบบ
เขาถามว่าหางมันขึ้นไปข้างบนได้ยังไง
แล้วมันจะต้องตอบเหรอในเมื่อถูกอะอาจารย์
ไม่รู้สิเพราะบางทีมันมีแผนที่แค่นี้
แต่เวลาตอบไปตอบมาแผนที่มันขยับ
ที่เขาสงสัยเขาสงสัยตรงนี้
อย่างนี้เวลาถ้าสมมุติทางเครือข่ายนะคะ

เขาควรไปถามคนอนุญาตหรือเขาควรไปถามคนใช้พื้นที่คะ
ถ้าสมมุติจะต้องมีการใช้กลไกนี้กันนะ
คือคำตอบมันอยู่ที่แผนที่ตอนอนุญาตไง
อาจารย์เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวฉันตั้งคำถามไม่ถึงใจ

ขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพนะคะ คุณวรวิทย์รัตประโคนค่ะ คุณวรวิทย์สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณวรวิทย์ดิฉันก็พยายามถาม สวัสดีครับผม
คือวันนี้ณตอนนี้เนี่ยทางเครือข่ายยังจะ
ยังจะไต่สาวกลับไปถึงตั้งต้นไหมคะ
ว่าใครเป็นคนอนุญาตคนแรก

ก็คือยังยืนยันตามมติของกลุ่มเดิมนะครับ

แล้วก็ในการที่จะสาวไปก็คือว่า
น่าจะไปจุดต้นเหตุการอนุญาตใช้พื้นที่ก่อนนะครับ
แล้วก็มีของทหารใช่ไหมครับ

แล้วก็หน่วยงานที่อนุญาตประมาณนี้แหละครับผม
คือแปลว่าถ้าจะมีการเรียกร้องต่อเนี่ย
ก็จะไต่กลับไปตามที่ที่ประชุมกรรมการศาลเนี่ย

คือกลับไปที่มณฑนทหารบกที่สามสิบสามใช่ไหมคะ?

ก็คือหน่วยงานที่อนุญาตก่อนนะครับผม

ที่ที่มีอำนาจในการขอใช้พื้นที่ครับ
แล้วก็ แบบแปลนถูกต้องไหมอย่างนี้ครับ
มีการขออนุญาตใช้พื้นที่ถูกต้องไหมครับ
ในส่วนข้อนี้ก็คือว่าเมื่อวานที่ไปประชุมที่ที่เชียงใหม่นะครับ
ก็คือผมผมคิดว่ามันน่าจะยังประชาชนยังไม่ทราบ
ยังไม่ได้ข้อมูลที่ว่าเป็นเอกสารที่เป็นรายลักษณอักษรนะครับ

รายละเอียดในการขอใช้พื้นที่เนี่ยครับผม
ค่ะคุณวรวิทย์ลองถามเสริมนะคะ
คือถ้าสมมุติจะย้อนกลับไปเนี่ยครับผม

ขอกลับเรียนอย่างนี้ครับก็คือว่าในปัญหาเรื่อง
ผมผมก็ คิดว่าในมุมมองของนักกฎหมาย ค่ะ

แต่ในทางกลุ่มกลุ่มของเรานะครับ ก็คือมีความเห็นแย้งในส่วนเรื่องในในเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ ท่านคุณคุณจอมฝันครับ ก็คือ มันก็ที่เมื่อวานค่ะ
เขาไปเปิดเผยข้อมูลกันก็มีนักวิชาการนะครับก็คือการเปิดหน้าดินอย่างเงี้ยครับ
มันก็ทำให้น้ำป่าไหลหลากนะครับในพื้นที่นะครับ
แล้วรอบบริเวณป่าตรงนั้นนะครับมันก็คือเป็นพื้นที่พื้นที่ไฟป่าเดิมครับ
คือคือมันเวลามีมีภัยพิบัติตรงนั้นจะสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ

คุณคุณวรวิทย์ดิฉัน ถามไปในอนาคตนะคะว่า ครับ
คือตอนนี้ถ้าจะสู้กันทางกฎหมายเนี่ยคิดว่าน่าจะเอาผิดใครไม่ได้
ผมขอแย้งนิดนึงนะครับในมุมมองกฎหมายนะครับ
ในประเด็นนี้คือเราเราไม่ไม่แย้งนะครับก็คือถูกต้องตามที่ที่ท่านแถลงนะครับ
แต่ส่วนที่ในภาคประชาชนที่คือคือเราก็มองในมุมมองของกฎหมายรัฐมนูลนะครับ
ในส่วนที่เรามีสิทธิ์ทราบข้อมูลการขอใช้พื้นที่
ในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศนะครับ
ก็คือร่างรัฐมนูลตั้งแต่ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี
นะครับ ก็คือคุ้มครองสิทธิ์ตัวนี้ไปแล้วครับ
ที่ประชาชนทางเชียงใหม่ที่เขาเรียกร้องนะครับ

ท่านแม่ทัพภาคขอเอกสารตัวนี้มานะครับ
เพราะว่าทางทางเรายังไม่ได้รับรายละเอียด

คุณวรวิทย์ดิฉันดูท่าทีจากการให้สัมภาษณ์
แต่ละท่านวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพบทบหรือว่าจะเป็นนายกที่ให้ความเห็นไว้ก็แล้ว
แต่แม้กระทั่งผู้ตรวจเนี่ยคือทิศทางมันไปในทางขอขอประนีประนอมกับเครือข่ายครับผม
คือลำพังจะให้ทุบลำพังจะยอมเสียงบประมาณเนี่ย
มัน เหมือนกับขอขอความร่วมมือขอความเห็นใจรัฐบาลน่ะคุณวรวิทย์ค่ะ
ครับก็คือทีนี้ก็คือในส่วนที่มุมมองก็คือ
ผมก็จะเสนอมุมมองของของด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ
คุณจอมขวัญก็คือว่าในการเปิดหน้าดินนะครับ
ตรงนี้มันจะมีผลต่อการชะล้างหน้าดินนะครับ
แล้วข้างล่างมันเป็นแหล่งน้ำของชาวเชียงใหม่
การที่เปิดหน้าดินเนี่ยมันก็เกิดเสี่ยงต่อการเกิดตะกอนนะครับ เข้าใจนะครับ
แล้วก็พื้นที่ป่าที่หายไปมันก็มีการ
มันก็จะมีเวลาฝนตกแรงแรงนะครับ
ไปถามคนเชียงใหม่ก็ได้ครับสักสองสามชั่วโมงอะครับ
ตรงนั้นจะน้ำท่วมเอ่อล้นนะครับ
แล้วมันก็จะมีผลกระทบต่างตามมานะครับ
ไม่ว่าจะของเสียด้านบนข้างล่างเนี่ยครับ
แล้วก็สภาพสภาพที่เขาที่เขากังวลนะครับก็คือว่า
ในมุมมองของการสร้างมันเป็นสภาพอุจจาระนะครับ
ในมุมมองไอ้ตัวนั้นที่เขาขออนุญาต
ก็คืออีกมุมมองหนึ่งคือด้านกฎหมายอีกตัวหนึ่งนะครับ
แต่ถ้าในมุมมองของด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในตัวนั้นนะครับ

คือในมุมในมุมในมุมผมนะครับคือถ้าตัวนำคดีขึ้นสู่สารปกครองนะครับ

วิธีการพิจารณาคดีของศาลปกครองเขาไม่ได้มุมมอง

เขาจะมองเหมือนผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับทัศนอุจจาระ
การมีส่วนร่วมของประชาชนการขออนุญาตเนี่ย
ครบถ้วนตามรัฐมนุนหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับ
กำลังจะถามคุณวรวิทย์ว่าคือยังไงเนี่ยยังยืนยันจะ
อย่างน้อยก็ยังยืนยันใช้กลไกกฎหมายอยู่

ก็คือทางกลุ่มนะครับก็คือตั้งแต่วันที่วันที่แปดที่ว่าไปเดินขบวนกันนะครับ
ก็มีทั้งเด็กอย่างนี้ครับก็คือปลูกฝังจิตสำนึกในด้านในด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ
ก็คือเราเราคือในตัวนี้มันก็คือผมว่า
แล้วการที่ทหารที่ขอบคุณแม่ทัพภาคที่ที่ห้าที่สามมากนะครับที่
อนุญาตให้พื้นที่แล้วก็มีการพูดคุยกับประชาชนนะครับ
มันมันเป็นการแก้ไขปัญหาในการพูดคุยครับ

ถ้าเราเอาข้อกฎหมายมามาอ้างกันในตัวนี้ครับ

ทั้งสองฝ่ายครับ ใช่ครับ คุณวรวิทย์ ค่ะขออนุญาตแทรกนิดเดียว
เป็นกลไกกฎหมายจะไปสารปกครองแล้วก็จะสู้กันในมุมไหนแล้วแต่นะคะ
แต่ทีนี้มันมีอีกทางหนึ่งที่มันควบคู่กันไป
คือการพูดคุยคำถามถามในฐานะที่ปรึกษากฎหมาย
แต่ถามด้านรัฐศาสตร์หน่อยนะคะ
คือคุณวรวิทย์ถ้ารัฐขอความเห็นใจ
เอาล่ะคือมันมาขนาดนี้แล้วงบประมาณใช้ไปแล้ว

สมมุตินะคะสมมุติตรงนั้นเนี่ย
ใช้เป็นพื้นที่ให้ประชาชนเชียงใหม่ก็ได้อะ
ให้ประชาชนนะส่วนราชการไม่ขึ้นไปใช้นะคะ

อย่างนี้พอจะยอมกันได้ไหมคุณวรวิทย์ค่ะ
ก็ในส่วนที่ที่ที่หลักการแล้วก็จุดเดินเยืมก็จุดยืนเดิมก็คือเหมือนเดิมนะครับ
ในกรณีนี้ที่เพราะเหมาะสมการที่จะใช้พื้นที่หรือไม่เนี่ย
ทางด้านกฎหมายเนี่ยตอบไม่ได้นะครับ
คือสิ่งที่จะมาเป็นน้ำหนักในการที่อนุญาตใช้หรือไม่ใช้ต่อไปเนี่ย
ผมคิดว่าทางนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ
ผมเชื่อว่าจะมีน้ำหนักในการพิจารณาในในเรื่องนี้ครับ

ถ้ามีการดำเนินคดีทางด้านศาลนะครับ

ทบทางด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทุกอย่างครับจะมีความสำคัญมากกับตัวบทกฎหมายนะครับในส่วนนี้นะครับ

คุณวรวิทย์คะเรียนได้ประเด็นในมุมมองของที่ปรึกษากฎหมาย
เดี๋ยวดิฉันคุยกับอีกหนึ่งท่านคือคุณธีรศักดิ์นะ
เครือข่ายเนี่ยเอาในทางการพูดคุยเนี่ย
จะไปได้ถึงไหนกันบ้างขอบคุณคุณวรวิทย์ช่วงนี้นะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะสารปกครองเป็นแนวทางที่ทางเครือข่ายพูดมาตั้งแต่ต้น
ถูกต้อง อาจารย์แต่ที่ฉันติดใจอยู่ตรงที่ว่า

หลายมิติแต่
จะไปแพ้ก็ตรงเขาทำตั้งแต่ต้น
จนเกือบจะจบกลางปีนี้ถูกทุกอย่าง
และเกือบจะเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
สารปกครองท่านจะให้น้ำหนักไปในลักษณะแบบไหน
ไม่ได้ถามก้าวล่วงนะคะลองถามมุมมองว่าจะเอาอะไรไปสู้กันในนั้นสักครู่ค่ะ
เรื่องความชัดเจนในการแก้ไขปัญหาบ้านพักผู้พิพากษานะครับ
สาธรภาคห้าวันที่ดอยสุเทพวันนี้ก็ต้อง
ผมก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดมามันก็มีพื้นที่ที่
รับการอนุมัติมามาแล้วและก่อนหน้าที่รัฐบาลเข้ามาเนี่ยมันมีพื้นที่อยู่สามตอนด้วยกัน
ข้างล่างมันเป็นเรื่องของการจัดตั้งสำนักงานศาลยุติธรรมต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการสถานที่ทำงาน
ส่วนที่สองที่ขยับขึ้นไปก็เป็นเรื่องสถานที่พักนะครับ
ซึ่งตรงนี้มีปัญหาอยู่ในเรื่องของความไม่เห็นชอบไม่เห็นด้วยของประชาชนนะครับ
ส่วนที่สามที่เขาขอไปก็คือพื้นที่ตอนบนอีกตอนหนึ่งเนี่ยนะอันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ให้ทำอะไรนะครับ
ถึงจะมีการขออนุญาตมาแล้วก็ตามนะครับ

ก็ผมก็เสียดายนะ ในช่วงที่ผ่านมามันก็มีการก่อสร้างมาตามลำดับนะ
แล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนทุกอย่างมีสัญญามีต่าง
เพราะฉะนั้นเราจะไปดูอย่างเดียวตรงนั้นไม่ได้ว่าวันนี้จะไป ไปลื้อทุกอันทั้งหมดมันก็คงลำบากนะ
ขอแล้วก็ลองดูที่ว่าตอนนี้รัฐบาลก็ให้ทางอรชให้กองทัพภาคที่สามนะให้มหาดไทยนะครับ ไปทำความเข้าใจกันกับกลุ่มผู้ประท้วงดูที่ว่าเราจะทำยังไง นะ ใน
ส่วนของ ที่ทำงานผมก็ทราบว่ามีการหารือกันชั้นต้นก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่ส่วนของปัญหาเรื่องที่พักเนี่ยเราก็ต้องมาดูที่ว่า
เอ๊ะมันเป็นการอนุมัติงบประมาณของรัฐไปแล้วนะในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ก่อสร้างมาตลอดหลายปีมาแล้วล่ะ
จนใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้มันมีสัญญากันระหว่างรัฐกับกับผู้ก่อสร้างใช่ไหม
อันนี้ก็มันมีโอกาสที่จะมีการฟ้องร้องกันตรงนี้นะครับ
คราวนี้เราจะมาแก้กันยังไงอะผมก็บอกว่าเอ๊ะลองไปคิดดูที่ว่า
หลายคนก็เสนอมาให้ทุบทิ้งเลยใช่ไหมมันง่ายแหละครับทุบทิ้งอะ
แต่ทุบทิ้งแล้วงบประมาณที่ใช้จ่ายตรงนี้ไปล่ะทำยังไง
งบประมาณภาครัฐเนี่ยมันไม่ใช่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ
มันต้องมีคนรับผิดชอบนะตรงเนี้ยแต่มันอนุมัติมานานแล้วไง

ก็ลองไปคุยกันดูซิถ้าเป็นเป็นใช้สถานที่ในการฝึกอบรม
ในเรื่องของการอะไรเพื่อประชาชนจะใช้ประโยชน์ได้ไหม
ให้แนวทางเป็นอย่างนี้นะ ต้องช่วยผมดิในการแก้ปัญหา
แล้วก็อย่าไปไปให้มัน
คนละเรื่องนะ อันนั้นมันทำผิดกฎหมายโดยชัดๆโดยชัดเจน
จริงซุ่มเสียงนายกค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ได้คำตอบแล้วด้วยซ้ำไปนะอาจารย์
เพราะว่าเข้าใจแหละคืองบประมาณใช่ไหมคะ
งบประมาณจะเสร็จอยู่แล้วแล้วไม่ใช่อยู่ดีจะไปทุบ
เพราะมันเงินหลวงเงินหลวงก็ภาษีเราอะน่ะ
อาจารย์ค่ะถ้าใช้กลไกสารปกครองเนี่ยด้วยด้วยอย่างนี้จะเสร็จแล้วอะ
งบประมาณใครจะรับผิดชอบถ้าทุบน่ะ
ตรงนี้มันก็พูดยากไงมันพูดยากแต่ผมมุมมองผมนะ
ผมว่ามันต้องชั่งน้ำหนักเอา ชั่งน้ำหนักเอา
จริงเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้คุณวรวิทย์พูดใช่ไหม

จริงอันนี้หลักสูตรพวกนี้มันมีการเรียนการสอน
แต่ประเทศไทยไม่มีหรอกมันเรียนการสอนอยู่ในหมาลัยในต่างประเทศ
วันนี้มันมีกรมป่าไม้กรมอุทยานคิดค่าเสียหายกับชาวบ้าน
ในกรณีที่บุกลุกป่าผมคิดอย่างนี้ก่อนนะให้ชั่งน้ำหนักเนอะ
การที่ทำอย่างนี้ บางแปลงเนี่ย แสนกว่าต่อไร่
ค่าคาร์บอนค่าอะไรเนี่ยเขาคิดละเอียดมากนั่นนักสิ่งแวดล้อมอะนะ
พื้นที่ขนาดนี้เนี่ยที่เสียหายไปแล้วเนี่ยเท่าไหร่
แล้วที่เราไปสร้างเนี่ยมันเท่าไหร่ มันจะหักกลบลบหนี้กันได้ไหม
ต้องดูตรงนี้ไงว่ามันจะคุ้มกว่ากันไหม
บางคนเขาก็บอกผมอาจารย์ไอ้บางตัวนะมันไม่เสียหรอก
มันเสียแต่โครงสร้างแต่ตัวเฟอร์นิเจอร์ตัวแอนยังใช้ได้อยู่นะ
ก็เอาออกมาสินี่พวกที่อยากให้ลื้อ
เขาบอกว่าอุปกรณ์ในบ้านมันไม่ได้เสียทั้งหมด
มันเสียแต่โครงสร้างเฉยเขาก็มองอย่างนี้
ทีนี้เราวิธีการมันต้องคิดแล้วว่าอันไหนจะคุ้มกว่ากัน
อาจารย์แต่ถ้าสมมุติโดนแย้งบอกว่าที่รัฐไล่รื้อ
ไม่ว่าจะเป็นของผู้ประกอบการเอกชนทำรีสอร์ททำบ้านพัก
หรือแม้กระทั่งของชาวบ้านที่เป็นที่เหมือนกับเถียงกัน
ว่าตกลงบุกลุกไม่บุกลุกใครมาอยู่ก่อน

คำถามก็คืออ้าวก็นั้นรัฐบาล

ถ้าชาวบ้านเขาจะขออนุเคราะห์อยู่

บางเรื่องที่มันผิดก็ทำให้ถูกได้เนอะ
โยบายของรัฐบาลมันมีอยู่หลายเรื่องนะ
อย่างสมัยหนึ่งเคยเอาใต้ดินมาไว้บนดิน

อย่าไปนึกว่าทุกอย่างมันมันมันดีหมด
มันต้องมองหลายมุมวิธีการแก้ปัญหาไง
ผมยกตัวอย่างเอาหวยขึ้นมาไว้บนดิน

อันนี้ก็เหมือนกันเราไปทุบทิ้งเยอะ
สนามกอล์ฟเราก็สร้างใช่ไหมบน

แต่เราก็ทิ้งไปแล้ว

ทีนี้ท่านสารวุฒิพูดเนี่ย

ป่ากับคนเนี่ยอยู่กันได้ก็ท่านพูดเอง

นั่นน่ะสิ รัฐศาสตร์เผลอเรื่องนี้รัฐศาสตร์

คุณธีรศักดิ์รูปสุวรรณคุณธีรศักดิ์สวัสดีค่ะ

คุณธีรศักดิ์ดิฉันเพิ่งบอกคุณธีรศักดิ์ว่า

ยังไม่ได้หยุดสงการเลยค่ะคุณธีรศักดิ์ฟังนายกประยุทธ์แล้ว

ใจอ่อนยอมโอนอ่อน

ผมว่าท่านนายกจะเรียกแขกนะครับ

ก่อสร้างอย่างนั้นแล้วก็บอกโอเค

ขอคืนให้ป่ากลับสู่สภาพเดิม

ที่จะไปเปิดทีวีฟังได้เลย

ก็ผมบอกเลยว่าอย่าง
ที่ท่านปรเมฆพูดว่าอะไรที่มันผิดก็ทำให้ถูกได้
เรื่องจะฟ้องร้องเนี่ยเราก็ยืดหยุ่นไปอีกสองเดือนส่งมอบจบ
ใช่ไหมฮะเรื่องทุบแล้วก็ขอทุบแค่ถนนโครงสร้าง
ไม่ได้ทุบอะไรมากมายแล้วครับถ้าไม่มีงบทุบเดี๋ยวคนเชียงใหม่จัดการให้
โอ้โหแต่ แล้วก็คืนคืนคืนพื้นที่ไปให้ป่านะครับ
เพราะไม่งั้นผมบอกได้เลยว่าหนึ่งเนี่ยยังย้ำเสมอนะครับว่าดอยสุเทพเนี่ย
เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนเชียงใหม่ การที่จะมาสร้างรอยแผลเป็นบนดอยเนี่ย
มันจะเป็นทัศนอุจจาติดตาไปตลอดทุกวันที่เขาผ่านเขาก็จะแค้น
มันจะแค้นมันจะสั่งสมผมผมเชื่อเลยว่า ประชาชนเขาไม่ยอม
ผมบอกเลยว่าวินาทีนี้ประชาชนเริ่มได้ข้อมูลข่าวสารมากขึ้น
แล้วมันก็จะวุ่นวายมากขึ้นถ้ายังคิดว่าจะเอาคนไปอยู่นะครับ
แล้วก็เมื่อวันนี้ท่านแม่ทัพเพิ่งสั่งว่าให้ไปตั้งคณะกรรมการไปตรวจสอบพื้นที่
โอเคเราก็ไปไปดูไปฟังข้อมูลของชนประธานข้อมูลของธนารักษ
ข้อมูลของที่ดินของป่าไม้เราสรุปคร่าวแล้วที่คุยในที่ประชุมนะว่า
โอ้ที่แปลงนี้อันตรายโดยเฉพาะน้ำป่า การที่ไปไถหน้าดินแล้วก็เปลี่ยนทิศทางน้ำเนี่ย
อันตรายมากเหมือนคุณไปขวางทางน้ำที่เชียงใหม่นะฮะแค่น้ำน้ำฝนนะ
ตกหนักแค่สองชั่วโมงไม่เชื่อใครไปดูแถวหลังหลังดอยสุเทพแถวมชนะฮะ
แค่สองชั่วโมงเนี่ยน้ำมาบนถนนนี่แบบอย่างกับซึนามิเลยอะ
คุณคุณธีรศักดิ์คะดิฉันลองลองถามเผื่อลองถามเผื่อไว้นะคะ
ในกรณีถ้าใช้กลไกสารปกครองแล้วสมมุตินะคะ
สมมุติว่าสารท่านไม่ได้เปลี่ยนแปลงใดคำถามคือมันมันเหลือทางเดียว
ก็คือต้องคุยกันแล้วนะซึ่งทางเครือข่ายก็ยันว่ายังไง

ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะผมผมก็ผมก็เตือนแล้ว ถ้าคุณอยากจะยื้อกัน ไม่ไม่ไม่ไม่
พร้อมนะครับ เดี๋ยวถามเผื่อไปเองเดี๋ยวถามเผื่อไปเองคุณธีรศักดิ์แต่

ใช้เลยอ่าเขาไม่ขึ้นไปใช้เลย แต่ตรงนั้นให้เป็นพื้นที่ของเชียงใหม่เองอ่าให้ประชาชนขึ้นไปใช้จะ เขาไม่เอาการที่ไปลบ
ก็ไม่เอาอยู่แล้วไม่มีใครขึ้นไปคนเชียงใหม่ใครขึ้นไป
นี่ถือว่าทรยศต่อต่อเมืองเชียงใหม่เลยครับ คนเชียงใหม่กลัวมาก
เป็นบาปอันนี้เป็นบาปดังนั้นอย่าคิดว่าใครจะไปใช้นะครับ
คนเชียงใหม่สาบแช่งอยู่ตอนนี้ใครจะขึ้นไปอยู่ในที่สาบแช่ง
เอาอย่างนี้ค่ะคุณธีรศักดิ์ค่ะทราบจุดยืนแล้ว
เดี๋ยวค่อยดูเพราะว่าหลังจากนี้ก็คงจะมีการลงพื้นที่กันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นส่วนของคอสชเองของภาคสามหรือแม้กระทั่งมหาดไทย
อันนี้ถ้าตามข่าวนะคะอาจจะได้ลงไปพูดคุยให้เข้าใจกัน
หาทางออกร่วมกันอีกอีกรอบนึงนะคุณธีรศักดิ์ค่ะ
แต่ถ้าไปร้ายขึ้นมานี่ผมว่าไม่เบาแล้วครับโอเคฝากไว้แค่นี้แล้วครับ ใจเย็นใจเย็น

เดี๋ยวเราติดต่อกับคุณธีรศักดิ์อีกนะคะ

ที่พอจะได้บ้าง

พอจะหยิบยื่นทำได้บ้าง

เหนื่อย อาจารย์แนะนำหน่อยค่ะ

เราเอาข้อที่จริงมากางกัน
วิธีแก้แต่ท่านนายกก็ผ่อนแล้วนะ

ข้างบนข้างบนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยไม่ให้
กำลังนึกว่ามีสูงกว่านั้นอีกเหรอ?

คำถามในที่ท่านนายกพูดเมื่อกี้เนี่ย

มันมีสามส่วนส่วนล่างสำนักงานส่วนสองบางพักและส่วนที่

ถ้าเราย้อนกลับไปถ้าที่เป็นของมณฑนทหารบกที่สามสิบสามจริงเนี่ย

เขาก็คงไม่ขึ้นไปทำอะไรไหม?
คือต่อให้เขาจะดูแลแต่เขาคงไม่ได้ขึ้นไปถาม

หรอกเขาไม่ทำเพราะว่ามันเป็นทางน้ำ
มั่งเป็นทางเราลองดูสิดูที่
จังหวัดน่านนะขนาดเปลี่ยนพื้นที่นะ

อาจารย์แต่ฉันก็

คือสิ่งที่สารท่านพูดว่าถูกกฎหมายเนี่ย
มันคงจะสู้ได้ทุกที่นะคะ
มันก็บอกไงนั่นเต็มบริบท
ของกฎหมายฉบับนั้นถูกถูก
แต่ถ้าบริบทของกฎหมายโดยรวม
รวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วย

เราใช้พรบจราจรฉบับเดียวสิ

เยอะแยะไปหมดเลยไหม

ถูกครับถูกกฎหมายมีใบขับขี่

แต่ถ้ารถมันไฟเลี้ยวแตก

อาจารย์รัฐบาลเนี่ยนะคะ

สมมุติรัฐบาลยอมรัฐบาลจะโดนอะไรไหมอาจารย์

ยอมอัดก่อสร้างให้เสร็จจะได้ไม่โดน

ถ้ายอมทุบนะไม่ต้องให้เอกชนสร้างต่อ

ไม่ใช่เขาควรจะได้อีกแค่นี้ใช่ไหม
ค่าใช้จ่ายแล้วเขาควรจะได้อีกเท่าไหร่

วัสดุทั้งหลายก็ไม่ต้องไปซื้อ

ใช่ เพราะตอนนี้มันเดินทุกวันนะ
ไม่ใช่ก็ตอนนี้ท่านรองนายกบอกให้หยุดก่อนไม่ใช่เหรอ

ทีนี้ผมให้ดูอีกมุมหนึ่งนะ
ผมมีเพื่อนเป็นผู้ภาษาหลายคนนะ

ที่กำลังจะไปอยู่เนี่ยเขาก็ไม่อยากอยู่แล้วล่ะ

ไม่อยากไปประสบตาสบหน้ากับชาวบ้านเขา

นอนอย่างเป็นสุขไหมลงข้างล่างกับสายตาที่ไม่น่า

ผมบอกมันต้องเอาทุกอย่างมาชั่ง

เราทิ้งไว้แค่นี้ก่อน คิดว่าพรุ่งนี้ไม่น่า ครับ
จะได้จัดเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวให้จางพักกันไปหลังสงการอาจจะมีความคืบหน้า

เย็นเนอะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปรเมฆนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของถามตรงค่ะอีกสักครู่นะคะ
ไทยรัฐนิวส์โชว์มาสองทุ่มสิบนาที
คุณอาริยาและคุณภาคภูมิค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ